สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
วันศุกร์แบบนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขมาก
ความสุขด้วยคึกคักด้วยแล้วก็อย่าลืมส่งไลน์มาคุยกันด้วย
บางทีสุดสัปดาห์แล้วไงบางคนเริ่มเปรี้ยเริ่มล้าเริ่มหมดแรง
แต่อึ๊บไว้ก่อนอึ๊บไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้หยุดกันแล้ว
คุณผู้ชมนอกจากส่งข้อความไลน์มาคุยกันนะครับ
อย่างหนึ่งก็คือปัญหาของกรุงเทพมหานครใครที่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะไปเลือกตั้ง
หรือใครอยากจะแชร์เรื่องของปัญหาในกรุงเทพก็ติดกันมาติดอะไร
แฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมบอกปัญหาของคุณ
อืมเอางี้ละกันคุณผู้ชม
นะครับแล้วก็ส่งปัญหาของท่านมาที่นี่ก็ได้นะครับ

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกัน

ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเรารวบรวมมาค่ะ
รวบรวมปัญหาที่ชาวกรุงสะท้อนกันเข้ามา
แล้วเดี๋ยวนำเสนอให้กับผู้ว่าคนต่อไป

คุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายนะฮะ

หนุ่มคลั่งควงมีดบุกบ้านคนอื่น
อารวาสโวยวายเสียงดัง
คมคู่อีกต่างหากเกิดอะไรขึ้นกันละเนี่ย

มีพระสงฆ์เสพยาบ้าจนประสาทร้อน
คิดว่าจะมีคนมาตามค่ะ

แจ้งเจ้าหน้าที่มาจับกลุ่ม

ชายคนนี้ควงมีดพับชิงทรัพย

ตำรวจสภแม่ปิงตามแกะรอย
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ในคู่กัดสะบัดข่าว

มาติดตามข่าวสารกันในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อยากจะให้ดูเรื่องนี้เป็นเหตุระทึกจริงจริง
มีผู้ชายคนหนึ่งคลั่งมาเลย
คุ้มคลั่งยาลักษณะเหมือนประมาณว่าพูดคุยไม่รู้เรื่อง

แล้วเขานะพูดจาไม่รู้เรื่องอย่างเดียวไม่พอข่มขู่คนในบ้านบอก
เปิดเลยเปิดให้เข้าไปดูในบ้านเพราะว่ามีหมายค้นมา
อย่างนี้ก็ได้เหรอตำรวจต้องตามมาจับครับ
เนี่ยมาแบบเนี้ย อุ้ยตกใจสิคะ
มาเป็นเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นสีเขียวใส่หมวกด้วย
มันไม่ได้น่าตกใจตรงขาสั้นสีเขียวตรงตรง
คมที่ผ่านมามีชายเสพยาจนคุ้มคลั่งแล้วบุกมาที่บ้านหลังนี้
บุกมาอย่างเดียวไม่พออย่างที่เห็นเออะโวยวายคมคู่สารพัด
แล้วเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกกับเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้น
ที่ผ่านมาชายคนนี้เคยบุกเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้ว
ตอนนั้นน่ะเจ้าของบ้านเขาก็โทรแจ้งตำรวจแล้วด้วยนะ
แต่ตำรวจกว่าจะมาคนร้ายคนนี้มันก็หนีไปแล้วไง
แต่มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะคุณชนะคุณผู้ชม
เวลาที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านนะ
ผู้ชายคนนี้ก็มักจะตะโกนด่าด้วย
ทั้งที่คนในบ้านนี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเขาเลย
เพราะฉะนั้นคนในบ้านก็เลยต้องอยู่อย่างหวาดระแวง
นี่คือครั้งก่อนครั้งก่อนใช่ไหมแต่กางเกงตัวเดิมป่ะเนี่ยสีเขียวจำได้
เออมันก็เด่นดีอะนะแต่ยังไงรู้ไหม
คือคนที่บ้านเขาก็หวาดระแวงกลัวค่ะ
เลยว่าต้องไปแจ้งความที่สพบ้านเป็ดเอาไว้ซะหน่อย
งั้นไปฟังเจ้าของบ้านเขาพูดถึงความเดือดร้อนนี้ค่ะ
ตอนช่วงหกโมงเย็นช่วงเกิดเหตุที่เขาจะบุกเข้ามา
เขาก็ขับมาปกติแหละก็มาด่ามาอะไร ขากลับ
เขาก็วนรถกลับมามาจอดฝั่งตรงข้ามเขาก็ถือมีดเปิดประตูเข้ามาเลย อ่า
ถือมีดเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มาข่มขู่คนในบ้าน
บอกว่าไปเอาเงินมาคืนเขาอะไรประมาณนี้แหละ
เงินที่เขาว่านี่เงินอะไร ผม

เขาเนี่ยมาบอกว่าผมไปแจ้งตำรวจตั้งทีมตำรวจปลอมมาจับเขา
เพื่อขู่เอาเงินเขาเขาเสียไปสองสามหมื่นเขาอยากได้คืน
ประมาณนี้แหละที่ผมจับใจความได้นะในตามในคลิปที่ผมโพสต์

ยังครับเดี๋ยวมีแค่เอามีดแบบฟันประตูรั้วเคาะรั้วอะไรแถวนี้แหละ
แต่ว่าเข้ามาข้างในก็ไม่ได้ทำอะไรก็มีแค่ท่าทางข่มขู่เฉย
อาจจะยังไม่ได้รับอันตรายแต่แบบนี้ต้องตัดไฟแต่ต้นลม

ตำรวจสพบ้านเป็ดก็นำกำลังเข้าควบคุมตัวนายปียชาติหมู่เมืองสองชื่อเล่นชื่อเฮง

โอ้จับเฮงไปก่อนเฮงมาแล้ว ก็นี่มาสไตล์เดิมหมวกแบบนี้แต่ เสื้อเปลี่ยนสี เออ โอ้โห ค่ะ

กางเกงเขียวไม่ได้ใส่มาแล้วนะแต่จำได้หมวกแบบนี้แหละ
อะจับได้พร้อมกับของกลางคืออาวุธมีดปลายแหลมแล้วก็มีดอิโต้
สองเล่มที่บ้านพักแล้วทำไงต่อตรวจปัสสาวะเลย
เป็นไง โอ้ยม่วงสิครับโอ้โห ม่วงไม่น่าแล้วไม่ง่วงเลย
ม่วงมาแบบนี้เจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าก่อเหตุจริง
แล้วก็เสพยาบ้ามาสองเม็ดก่อนก่อเหตุเขาอ้างว่าแบบนี้
คู่กรณีเนี่ยติดหนี้พ่อเขาเมื่อหลายปีก่อนก่อนที่พ่อจะเสียชีวิต
แล้วก็ถูกครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยทำคุณสัยใส่
เลยทำให้ตัวเขาสติไม่ดีแล้วยังไงอะเขาบอกยังแลบลิ้นใส่อีก
โมโหเนี่ย แลบลิ้นปิ้นตาใส่เขาเหรอแบบนี้มันยั่วยวนกันนี่หว่าเออ
ก็เลยบุกไปก่อเหตุแบบเนี้ยครับ อย่างนี้นี่เองอะ
เป็นข้อมูลจากทางด้านผู้เกาะเหตุเนี่ยนะคะส่วนด้านพันตำรวจโทสุทัศน์
ภัยบูลรองผู้กำกับการสืบสวนสภบ้านเป็ด บอกว่าผู้เสียหายทำธุรกิจ
รับเหมาก่อสร้างค่ะส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็เคยทำงานรับจ้างเกาะสร้างกับผู้เสียหายเมื่อสามปีก่อน
เคยรู้จักเหรอ เคยรู้จักเคยทำงานด้วยกันมา
บอกแบบนั้นแต่คาดว่าปมก่อเหตุเนี่ย
มาจากการเสพยาเสพติดจนร้อน ร้อนเนี่ย
ก็เลยคิดว่าตัวเองถูกถูกทำคุณสัยใส่จนเป็นบ้า โอ้
เบื้องต้นตำรวจเนี่ยก็แจ้งข้อหาทั้งหมดสี่ข้อหานะคะ
ก็คือเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าครับ
ข้อหาบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย
หาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจโดยการขู่เข็น
และอีกหนึ่งข้อหาคือพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ในจังหวะนี้ไปชี้ชี้หน้าเขาบอกว่าเหมือนกับบอกว่าผู้เสียหายเนี่ย
ไปแลบลิ้นใส่เขาแหลบใส่ซะหรอกว่าอย่างนี้
แม่ของผู้ก่อเหตุคนนี้ยอมรับว่าลูกชายน่ะ
ติดยาเสพติดมานานหลายปีเคยห้ามแล้วนะ
นอกจากลูกจะไม่ฟังแล้วตีแม่ด้วย
ทำร้ายแม่ด้วยแม่บอกเองนะวันนี้ดีใจมากที่ตำรวจจับกลุ่มลูกได้
โอ้โหหัวอกแม่เนอะแต่ว่าแสดงว่าอาการหนักแล้วแม่
แม่ขอร้องเลยจับไปเอาไปบำบัดให้ที
แม่ก็ไม่ไหวจะจัดการแล้วเหมือนกัน เนี่ยเพราะยาเสพติดแท้แท้นะ
ทำให้คนดีเป็นบ้าเป็นอะไรไปหมดแล้วเลยอะค่ะ
เล่าให้ฟังก็ย้ำเตือนกันตรงนี้ห่างไกลยาเสพติดเข้าไว้
แต่ก็ไม่วายคุณผู้ชมมีเรื่องราวอีกแล้วที่มาจากยาเสพติดครับ
มาดูเรื่องราวของคนคนนี้คือเสพยาจนหลอนแล้วก็ไปทำลายข้าวของในวัด
คนที่ที่ฉันพูดถึงเนี่ยเป็นพระนะคะ
ชาวบ้านบอกอย่างนี้ต้องจับแล้วค่ะ คุณผู้ชมเรื่องนี้เดือดอีกแล้วค่ะ
ฝ่ายปกครองความมั่นคงอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
ก็นำกำลังบุกไปที่สำนักสงฆ์ภายในหมู่บ้านป่าเมียง
หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านได้แจ้งว่าพระวัญชัยปัญญาทิพย์อายุห้าสิบปีรูปนี้แหละค่ะ
ครับเมายาบ้าอารวาสส่งเสียงโวยวายปากเนี่ยก็พร่ำบ่นว่ามีคนจะตามมาฆ่า
ตามมาฆ่า หลอนสิคะคุณพอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย หลอนแล้วไง
พระวัญชัยก็วิ่งหลบไปในกุฏินะแต่ตำรวจก็ตามเข้าไปตรวจค่ะ
ไปเจอเนี่ยค่ะคุณหลักฐานอย่างดีเลยซองบุหรี่ที่บรรจุยาบ้ายี่สิบเอ็ดเมตร
ซุกซ่อนอยู่ในกล่องโทรศัพท์ค่ะ โอ้ ตุ๊ปีตุ๊ปีอันนี้มีกี่เม็ด

เจอกล้องกับอุปกรณ์นะครับในในนี้ครับ

โอ้นี่ หลักฐานเลย
คาหนังคาเขาเลยคุณชิสา ใช่
คือพระวัญชัยนะครับยังอยู่ในอาการแบบเมายาบ้าแหละ
แต่ตัวเขาเองก็ยอมรับว่านี่ของอาตมาเองแหละ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนิมนต์ไปตรวจร่างกาย
ผลปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกาย ชัดเจ
จากนั้นนะครับก็นำตัวไปให้ทางเจ้าคณะตำบลทำการศึกก่อน
แล้วก็ส่งตัวพร้อมกับของกลางก็คือยาบ้า
ดำเนินคดีที่สพแม่จันทร์ครับคุณชิสา
และนับวันเนี่ยนะคะข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์ก็มีมาอยู่เรื่อยค่ะ
ล่าสุดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เราเรียกย่อพศพศ
พศตั้งสายด่วนแล้วค่ะ
รับเรื่องร้องเรียนถ้าหากพบพระมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะคะ
โดยหลังรับแจ้งเนี่ยค่ะทางกอรมนของแต่ละจังหวัดจะประสานฝ่ายปกครอง
แล้วก็พระวิญญาธิการหรือตำรวจพระเข้าไปดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ
ท่องไว้มีอะไรก็โทรร้องเรียนได้เลยนะคะ
ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการร้องเรียนนะมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยมีชายคนหนึ่งใช้มีดมีดพกนี่แหละครับ
เอาไปข่มขู่พนักงานร้านขายยาแล้วทำการจี้ชิงทรัพย์ได้เงินเป็นหมื่น

ถ้าเสียงดัง ถ้าเสียงดังจะแทงให้ยับเลย ถ้าจะคุยกันนิ่มๆนั่งนั่งนั่งนั่งใจเย็นอยู่ดิ ผมจะเอาแต่สตางค์ผมไม่เอาบัตรเบิดอะไรนั้นผมขอแต่สตางค์ อะอะ โอเค พันเดียวได้ไหม มา แค่นี้ มา โอเค โอเคทำไปเลยค่ะ โอ้ ระทึกนะ แต่ทำเป็นเหมือนพูดดีๆเรียบร้อย ค่ะ
นี่พกเอามีดออกมาปั๊บโอ้โหพนักงานร้านตกใจว้าย

แต่นี่ นี่ จูจูจู จูจู อย่าเสียงดังมาเอาแค่ เงิน ไม่ได้ มาเอา อะไรไม่ ไม่ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็นผมจะเอาแต่สตางค์ผมไม่เอาบัตรโบนัสนะ
บัตรเบิดผมไม่เอาผมเอาแค่เงินครับ
ดูทำเป็นพูดดีแต่พฤติกรรมที่ทำมันไม่ดีเลยครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านขายยาบันทึกไว้ได้อย่างชัดเจนนะคุณชิสา
พื้นที่ตรงนี้คือตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ค่ะ
ในช่วงของการก่อเหตุรูปร่างรูปพรรณสันฐานของคนร้ายชัดเจนเลยนะ ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนี้นะครับ
ยังรู้ด้วยว่าคนร้ายน่ะหลบหนีไปทางไหน
เพราะว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดในส่วนอื่นด้วยครับคุณชิสา
ใช่ค่ะโดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อค่ำวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้เองนะคะ
แต่หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรแม่ปิงเร่งแกะรอยเลยค่ะ
สุดท้ายไปจับได้นะเขาอยู่ที่หอพักอำเภอหางดง
จับได้เมื่อวานเนี่ยนี่สภาพคุณผู้ชมค่ะ
นายคนนี้ชื่อว่าอลงกรพดุงพันธ์อายุสี่สิบแปดปีนะ
ถามเลยว่าทำจริงไหมเจ้าตัวสารภาพค่ะว่าก่อเหตุจริง
จากนั้นตำรวจก็ไปเลยคุมตัวไปที่โรงพักเพื่อสอบสวนต่อไปนะคะ ครับ
ถามว่าอลงกรเหตุการณ์เป็นไงไหนเล่าสิ
ลงกรบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปดูลาดเหลาก่อน
ว่าเออตรงนี้นี่ก่อเหตุได้ไหมปรากฏว่าเออมองไปในร้านเนี่ยมีผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายอยู่คนเดียวไง
สบโอกาสเลยเดินเข้าไปค่ะโดยพกอาวุธมีดเนี่ยไปข่มขู่ชิงทรัพย์ด้วย
อะไรที่หยิบเงินในกระเป๋าเนี่ยได้ไปหกพันนะคะคุณ

แล้วจากนั้นเขาก็ขี่รถหลบหนีไป เอาเงินหกพันเนี่ยไปซื้อมือถือ

เฮ้ยทำไมมันจำเป็นเร่งด่วนขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่คือเหตุผลที่เขาบอกกับตำรวจแต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะ
เพราะว่านางสาวสุดารัฐอายุวิวัฒน์ผู้เสียหายเนี่ย
ให้การบอกว่าผู้ต้องหาชิงเงินสดไปหนึ่งหมื่นบาท

จากการตรวจสอบประวัตินะครับยังพบว่านายอลงกรเนี่ย
เคยถูกดำเนินคดีรักทรัพย์และชิงทรัพย์มาหลายครั้ง
เรียกได้ว่าเจ็บแล้วไม่จำออกมาก็มาก่อเหตุอีก

เมืองต้นนะครับตำรวจตั้งข้อหารักทรัพย์ในยามค่ำคืน
โดยมีอาวุธแล้วก็ใช้ยานผ่านะเพื่อกระทำความผิด
ก็ส่งตัวดำเนินคดีต่อไป

เรื่องของการทำผิดซ้ำซ้อนเนี่ย

ก็ต้องให้มีบทลงโทษที่เข็ดหลาบที่รุนแรงนะ
เรื่องแบบนี้ก็ต้องเป็นหูเป็นตาฝากทางด้านกฎหมายอะไรกันไปด้วยนะคะ
แต่คุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องของการโจรกรรมเท่านั้นที่น่ากลัว
เพื่อนบ้านบางทีก็ทำให้เราไม่ได้หลับได้นอนนะ
คืออยากจะร้องเพลงดีดกีต้าให้เราฟัง
ได้เดี๋ยวจัดให้
โอ้โห
ยังจะมีฉันอยู่
น นี่ต่อคาราโอเกะเป็นเพลงเลยนะแหม

ก็ยอมรับ แต่ปัญหามันคือเที่ยงคืนแล้ว คนจะนอนเข้าใจไหม ไม่ได้ว่ากัน
นี่ยังมาดีดกีต้าร้องเพลงดังลั่นกันแบบเนี้ยชาวบ้านเขาอยู่ไม่ได้
ลุกขึ้นมาถ่ายคลิปสิคะคุณนะคะแล้วก็ต้องมานั่งฟังแบบนี้ทุกวันทุกวัน
มาโพสต์ในเพจเลยแล้วแคปชั่นว่าเที่ยงคืนดังพอดีหรือดังเกินไป
แถมบอกพี่กัดด้วยว่าเกิดอยู่ที่เอกชัยสามสิบสี่แยกสองจอมทองบางขุนเทียนเนี่ยนะคะ
โอ้โหชาวบ้านแถวนั้นบอกประจำอะคุณชนะ ก็มาร้องเพลงกันแบบนี้เป็นประจำ
เห็นบอกว่าอันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะผมไม่ได้ไปปักปำนะ
ค่ะเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้มีการเล่นพนันกันหน้าบ้านด้วยอ้าวโอ้โห
เอาเอาถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ผมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ควรจะต้องลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกันหน่อยนะครับ ใช่แล้วค่ะแล้วก็ฝากนะคะ
ทางตำรวจตรวจสอบกันอีกทีนึงเพราะชาวบ้านเขาบอกแจ้งไปแล้วรอบหนึ่งเหมือนกัน
อย่าให้มันหายเงียบนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ย ตาโบนะคะใช่
ไม่ได้นอนนะครับค่ะคุณผู้ชมครับมาเรื่องนี้กันบ้าง
ทางม้าลายเนี่ยเราก็จะต้องเดินข้ามถนนแต่บางทีเราก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันนะ
แล้วที่สำคัญคนที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมาก็ควรต้องระวังด้วยนะครับ
เพราะว่าถ้าเจอมาทางม้าลายต้องช้าระวังไม่อย่างนั้นจะเกิดอุบัติเหตุครับ
โอ้โหบอกแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับเหตุมัน
เกิดแถวแขวงตลาดภูเขตธนบุรีกรุงเทพ แล้ว ดูค่ะ
เนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยทางมาลายเนี่ยมีไฟเขียวไฟแดง
สำหรับอะไรสำหรับคนข้ามทางด้วย แล้วดูค่ะเนี่ย
ไฟแดงชัดเลยว่าไฟแดงให้รถหยุดแล้วคนข้ามได้ โอ้โห
แต่ว่าชนกันกลางสี่แยกทางม้าลายเลยอะ
จะเอาอะไรมาเถียงอะทีเนี้ยโอ้เป็นเป็นห่วงมากมากเลยนะ
เพราะคนที่โดนชนดูแล้วอายุน่าจะเยอะด้วยอะนั่นสิค่ะ
เนี่ยฮะเอาจริงนะอันนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากนะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของการขับรถถ้าเจอทางม้าลายต่อให้
ไม่มีคนเดินข้ามค่ะก็ควรจะต้องชะลอนะคุณชิสา
นิดนึงดูคนข้ามถนนด้วยนะคะเพราะว่าก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
เรื่องอุบัติเหตุพวกนี้ไม่อยากให้ใครเกิดขึ้นกับใครอยู่แล้ว
นะคะมาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะเป็นอุบัติเหตุใหญ่เลยอยู่ที่ขอนแก่น
ครับรถบรรทุกหินบรรทุกมาเต็มคันรถนะคะ
แต่เกิดจังหวะที่มันเบรกแตกขึ้นมาไปพุ่งชนรถคันอื่นเก้าคัน
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนแต่เคราะห์ดีที่มอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ย

ชนยับเยินเลยคุณชิสา ยิ่งกว่าในหนังนะคุณแต่นี่คือเหตุการณ์จริง

เนี่ยฮะภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่ขับมาจอด
ติดไฟแดงตรงนี้ที่บริเวณแยกท่าพระตะบนท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บันทึกวินาทีที่รถพ่วงบรรทุกหินเต็มคันรถ
ขับมาจากอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามมุ่งหน้าไปโคราช จังหวะ
รถพ่วงมันลงจากสะพานก่อนถึงแยกไฟแดงประมาณสักสี่ร้อยเมตร
ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมิตรภาพเกิดเบรกแตกไงคุณชิสา
โอ้โห พุ่งไปชนเต็มเต็มอะโอ้โหเสียหายรวมประมาณสักเก้าคัน
สงสารเก่งคันนี้โดนอัดยับเลยค่ะ
โอ้โหบี้เลยครับโดนบี้ขยี้เละอยู่ตรงนั้นเลยครับ

คือมีคุณตาคนหนึ่งอายุประมาณสักหกสิบปีขับมาคนเดียว

เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็รีบนำอุปกรณ์ตัดทางนะ
นำตัวคุณตาเนี่ยส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนเลย
แต่จังหวะที่รถคันนี้เบรกแตกมา
คุณสังเกตมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงเสื้อม่วงเนี่ยค่ะ
เหมือนเขาหลบได้ทันอะแบบได้ยินสังเกตมาว่าน่าจะมีรถข้างหลังมาเขา

มันหุดหวิดนิดเดียวจริงค่ะ
โอ้โหทำให้เธอเนี่ยรอดตายไปได้ค่ะคุณ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
เขาว่ายังไงบ้างกับพื้นที่ตรงนี้
น่าสนใจฮะเขาบอกว่าหลังจากมีการสร้างสะพาน

เพราะว่าพอรถเนี่ยมันลงจากสะพาน
มันเป็นทางลาดชันลงมาไง
แล้วยิ่งอยู่ใกล้แยกไฟแดงถนนมิตรภาพ
ทำให้เวลาไฟเขียวเนี่ยรถมันจะเร่งเครื่องเพื่อให้ทันสัญญาณไฟ
คือเรียกได้ง่ายลงจากสะพานเพื่อที่จะไปต่อให้ทันไฟแดงไฟเขียว
ถ้ายิ่งถ้าไฟเขียวอยู่เขารีบเร่งลงมาเพื่อให้ทันไฟเขียว

มันก็เลยมีแรงส่งมันก็เลยยิ่งเกิดอุบัติเหตุง่าย
แหละครับเอาอย่างนี้เป็นห่วงจริงเลยนะอาจจะต้องมีสัญญาณอะไรให้มันชัดเจน
หรือว่าอาจจะต้องวางเรื่องกฎกติกาของการจราจรตรงนั้นใหม่

นั่งไปแล้วไส้เลื่อนเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าทำแล้วมันอุบัติเหตุลดลง

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องต้องพิจารณาเรื่องนี้หน่อยนะ
เรื่องของลูกละนาดที่ทำให้ไส้เลื่อน

แต่นี่มันเรื่องซีเรียสนะให้ชะลอได้
ทำให้เรารู้สึกว่ามีกำไรกันบ้าง

เมื่อวานนี้คุณจูด้งเขาได้พาเราไปดูการทำงบ

วันนี้พาไปดูการทำกระยาศาสตร์

งั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของสบัดทั่วไทย
ตอนที่แล้วผมพาไปดูการหีบอ้อยแบบโบราณ
เพื่อทำงบน้ำตาลอ้อยของชาวบ้าน
ที่วัดสามพวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
แต่ว่าวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกิจกรรม
งานบุญของชาวบ้านที่นี่
นั่นก็คือการทำขนมกระยาศาสตร์ครับ
ชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกันทำกระยาศาสตร์
เพื่อขายหาเงินมาสร้างโบสถ์หลังใหม่ครับ
ตอนนี้ผมอาสามาตำงานนะครับ
เดี๋ยวถ้าอีกสักพักแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาไปล้างร่อนเปลือกออก

แม่ๆเขาบอกอย่าตำแรงเดี๋ยวมันแตกครับ
อันนี้คือเราหลังจากที่ตำแล้ว

เราก็เอามาล้างเพื่อจะเอาเอานี้ออกใช่ไหม

เนี่ย นี่ มันจะออกไปแบบนี้

จ้าแล้วก็หมดแล้วเราก็ไปคั่ว

พร้อมที่จะเอาไปคั่วแล้วนะครับ จ้า
นี่ครับคุณผู้ชมขั้นตอนต่อไปครับคุณแม่ฮะ

อีกหนึ่งวัตถุดิบที่สำคัญของกายศาสตร์
ก็คือข้าวเม่านั่นเอง

ถั่วที่ผมคั่วเมื่อกี้จนได้ที่แล้ว

ที่เห็นเนี่ยคุณแม่เขาก็ใช้วิธีกำแล้วก็ปล่อย

กระพือไงสิ อ๋อโอ้โห โอ้โหโอ้โห

ระหว่างที่ผมไปช่วยทำนู่นทำนี่
อีกมุมหนึ่งก็กำลังง่วนกับการเคี่ยวน้ำตาลอยู่เลยครับ
อันนี้เราผสมอะไรไปบ้างฮะ อี
ผสมกะทิน้ำอ้อย

แล้วอย่างนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับแม่?

ขั้นตอนต่อไปครับคุณแม่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
การทำกระยาศาสตร์เนี่ยต้องแข่งกับเวลาไปหมดเลยนะครับ

ต้องรีบคลุกกับน้ำตาลให้เนื้อเข้ากัน
ถ้าชักช้าไปน้ำตาลจะแข็งตัว
ส่วนผสมจะไม่เข้ากันถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับพอผมเทลงไปแล้ว

เขาจะใส่ถุงมือแล้วก็เตรียมกดยาศาสตร์แบบนี้นะครับ
ทำยากขนาดนี้ขายแค่แผ่นละสิบบาทเท่านั้นครับ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ

วันนี้ต้องขอขอบคุณแม่แม่มากเลยนะครับขอบคุณครับ

ขอบคุณครับโอ้ยสนุกมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ

ขอตัวไปทำต่อก่อนนะครับคุณผู้ชม

โหต้องรีบทำต้องรีบทำไม่ได้

ดิฉันชอบเหลือเกินน้องจูด้ง
ก่อนที่เขาไปถ่ายสกรูปเขากินใบกระท่อมมาก่อนหรือเปล่า
เขาได้ตื่นเต้นไงได้เห็นกระบวนการทำแถมมีออเดอร์เยอะอีกต่างหาก

เออ อย่าโยนเร็วอย่างนี้สิตกใจ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
คือมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งกำลังจัดของอยู่หลังรถกระบะและจอดอยู่ข้างทาง
อยู่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันครับ
คุณดูเอาแล้วกันวินาทีชีวิตไหมล่ะ จริงจริงค่ะ
เฉียวไปนิดเดียวคือจัดของอยู่ท้ายรถกระบะดีดีค่ะ
ก็เนี่ยไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ด้วยความที่ว่าจอดอยู่ข้างถนน
เพราะฉะนั้นเนี่ยความอันตรายมันมีอยู่แล้ว พอรถใหญ่สวนมา
แล้วนี่รถใหญ่ว่ะวิว ขนแขนสแตนอัพดูสิโอ้โห เอาจริงแล้วอะ
อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับเอามาให้ดูนะฮะเตือนภัยนะครับ
เรื่องชมดูความน่ารักของน้องแมวตัวนี้หน่อยมันอ้อนอยากจะไปเที่ยวด้วย
คุณผู้ชมรายการต่อไปรออยู่แล้วข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้หมดเวลาของเราต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ หืม พูดคะก่อน คะ เออคะอีกทีคะ พูดคะก่อน คะ เออคะอีกทีคะ เออ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว

อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ